นี้นะฮะเรามาอยู่ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ใช่

นี่เห็นเราใส่เสื้อเปิดปากกับภาคภูมินี่อ่านข่าวกันมาแบบหลายวันแล้วนะ

มีก่อนรายการพี่อุ๋ยเริ่มอีก

วันแรกเลยครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ
ฝากไว้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ บ่ายสามโมงครึ่งนะ อ่าฮะ
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
มาพบกับเปิดปากกับภาคภูมิ เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่มวันนี้วันแรก ครับ อ่าฮะ อีกสองชั่วโมงก็จะได้ดู
แล้วสิฮะรายการนี้ ตื่นเต้นไหมพี่ ตื่นเต้น นี่นี่เห็นพี่อุ๋ยเดินสายโปรโมทตั้งแต่ตลอดข่าวนี่ยาวๆมาถึงเที่ยงเลย

เล่าถึงความดุเด็ดเผ็ดมันในรายการที่จะได้เจอกันหน่อยนะ
เชิญแขกรับเชิญมาเปิดปาก

คือทุกวันนี้ในบ้านเมืองเราเนี่ย
ผมว่ามันมีเรื่องราวให้พูดคุยกันเยอะ

หลายคนบอกไม่รู้จะไปพูดที่ไหน

ไทยรัฐทีวีเราเปิดพื้นที่ตรงนี้นะฮะ

บางบางคนอาจจะปิดปากดีกว่าไม่พูดดีกว่าได้ไหม อ่า

พี่อุ๋ยบอกแบบนี้วันนี้กระซิบได้ไหม
เราจะได้ดูการออกอากาศครั้งแรก
ใครจะมาเป็นแขกมาเปิดปากกับพี่อุ๋ย

พูดแบบนี้ไม่ยอมบอก เป็นประเด็น
เป็นประเด็นที่สังคมกำลังพูดถึงกันเยอะ ครับ

แล้วเราไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของคดี

การเมืองช่วงนี้ก็เข้มข้น
แล้วเดี๋ยวโอ้โหไหนจะเรื่องวาระของนายก

มาเปิดปากมาเปิดความจริง ครับ
ผ่านเวทีตรงนี้กัน ครับ เอองั้นย้ำครับพี่อุ๋ยจะดูเปิดปากกับภาคภูมิต้องเปิดดูทีวีของเรา
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะบ่ายสามโมงครึ่งเจอกัน เออ ครับ ค่ะ เออ

แน่นอนฮะ เดี๋ยววันนี้เป็นตอนแรกนะใครจะมาเป็นแขกรับเชิญนะ ค่ะ
ดังนั้นต้องดูนะฮะความเข้มข้นของรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ครับผมอะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ

เดี๋ยวจะ เปิดจอรอเลย รายการนี้ เปิดปากกับภาคภูมิบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะขอบคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ครับ อา ค่ะ ครับ